คุณพ่อคุณแม่ตัวเขาเองอะเขาไม่ต้องการที่จะไปสู้รบปรบมือหรือต่อสู้ไอ้ที่เขามาเรียกร้องหรือต่อสู้คือในกรณีที่เป็นเรื่องราวเงินในศาลเนี่ยคือเขาต้องการให้เรียกร้องตรงที่ว่าให้ลูกมีชีวิตที่ดี ถือต่อให้เขาไม่
ลูกมาดูแลเขาก็อยากให้ลูกไปอยู่ในส่วนของครอบครัวที่ดูแลลูกเขาได้

เพื่อเพราะเขาก็รู้บางอย่าง

คุณพ่อพยายามติดต่อน้อง

เพื่อจะดูแลเพื่อให้ทุกเทศกาล
แต่คุณแม่พูดกับน้องว่า
พ่อไม่ดีพ่อไม่เคยใส่ใจ

คือถ้าคิดว่าปล่อยให้ลูกอยู่กับคุณแม่
คิดว่าเด็กจะมีชีวิตในอนาคตเป็นยังไงล่ะ

เพราะแกมองดูเหมือนเราโดยผู้สื่อข่าว

คุณแม่ให้ปากคำอย่างหนึ่งคุณตาให้ปากคำอย่างคุณยายให้ปากคำอย่าง
แล้ววันที่เกิดเหตุอะไรคือเรื่องจริง
แล้วเขาไม่เชื่อว่าผู้ใหญ่สามคนจะปล่อยให้เด็กมาเกิดอุบัติเหตุอย่างนั้น
แล้วสถานการณ์ตรงนั้นตามที่ข้อมูลออกไปเนี่ย
แกเองแกก็ติดใจยังติดใจอยู่
ก็บอกว่าสี่ปีที่เขาไม่เคยเจอลูกเลยแล้วครั้งสุดท้ายเขาเจอลูกก็คือตอนลูกเขาเสียนี่แหละ
แม่คุยตลอดอะค่ะแต่คุณพ่อไม่ยอมคุยกับคุณแม่เลยไม่ยอมคุยเลย
แม่อยากคุยด้วยก็ไม่คุย แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ก็เรื่องการดูแลลูกค่ะคุณพ่ออยากดูแลแม่ก็บอกมาดูแลสิครับ
แม่คุณยายคุณตาจะได้เปลี่ยนบ้างเราจะได้ ดูแลลูกน้องทั้งสามคนให้ได้เต็มที่ก็บอกตลอดแต่เขาไม่คุยกับเรา
หนูก็บอกว่ามาคุยกับหนูค่ะ ใช่ ใจ
ค่ะแต่คืออย่างเพื่อภาพที่ออกไปเมื่อวานคือเขามาเขาไม่ได้คุยเข้ามาเขามาขู่หนูเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราคุยคดีนี้กันต่อนะคะ
หลังจากที่รายการถามตรงเนี่ยคุยเรื่องนี้กันมาสองครั้งแล้วนะคะ
ครั้งล่าสุดที่มาเป็นคุณพ่อกับเพื่อนนะคะที่มาเป็นผู้แปลภาษาให้
แล้วก็เล่าเรื่องอยู่ด้านหนึ่งต้องใช้คำแบบนี้ว่าเล่าเรื่องอยู่ด้านหนึ่ง
แล้วก็ถ้าฟังเฉพาะคุณพ่อนะคะก็จะมีความน่าเห็นอกเห็นใจ
ไม่ว่าจะเป็นเอ๊ะทำไมคุณแม่ถึงไม่ยอมให้พบลูกนะคะ
คุณแม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายแต่เมื่อเจรจากันไม่ได้เป็นเหตุผลหนึ่งไหม
ที่ทำให้เกิดความไม่พอใจ เรื่องของการเป็นคดีคุณแม่ก็ดูไม่ให้ความร่วมมือนะคะ
พาลูกหนีแล้วก็พยายามจะยัดเยียดข้อมูลบางส่วนให้ลูกรู้สึกกับพ่อในทางลบ

ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ชมข่าวนะคะ
หลังจากที่ลูกมีสี่คน
หลังจากที่คนแรกเสียไปแล้ว

ก็ทำให้เรื่องนี้ถูกกลับเอามาพูดอีกครั้งหนึ่ง

คุณแม่ก็พูดพูดกันภาษาเรานะคะ
เหมือนกับพูดข้อมูลคนละชุดโต้

นึกไม่ออกเลยว่านี่คือครอบครัวเดียวกันหรือเปล่า

เจือจุนครอบครัวในการเลี้ยงลูกนะคะ

เหมือนมีปัญหาในครอบครัวที่คุณพ่อ

สองท่านที่จะคุยกันกับเราในรายการนะคะ

คุณแม่ก็คือคุณรัติการประกายแก้วนะคะ

คราวที่แล้วทนายเจมส์มาให้ความเห็นทางกฎหมาย

คุณแม่เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
เวลานิดเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้ามานั่งคุยพร้อมกัน

แล้วก็ทนายเจมส์นะคะโดยที่ทนายเจมส์เนี่ย

เพราะแกก็เจอครอบครัวที่มีปัญหา
เป็นคดีกันอยู่นะคะทีนี้ทนายอาคมทำคดีนี้เลย
คดีนี้คำว่าทำคดีให้ทำคดีอะไรคะ คือจริงๆคำว่าทำคดีในในความหมายเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อเรา ดูในเรื่อง
ของสิทธิของเด็ก ทั้งหมดนะครับ

โดยสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็ก

ดูเรื่องลูกเขาอย่างเดียวเลยว่าได้รับการดูแล

อยู่ในที่ที่ควรอยู่ไหมได้รับการศึกษาอย่างที่ควร
จะเป็นไหมอย่างตอนนี้น้องป่วยอยู่เนี่ย

แล้วเนี่ยทนายอาคมมาทางฝั่งคุณแม่คำถามคือว่า
มันจะไม่พูดถึงความขัดแย้งของคุณพ่อกับคุณแม่ได้เหรอ?

เขามีประเด็นพิพาทกันอยู่แล้ว

ข้อเท็จจริงมาเป็นเรื่องของการใช้ความรุนแรง

มันเกิดขึ้นกระทบต่อตัวเด็ก

เขาก็ต้องควรได้รับการดูแลอย่างดี

และแม่เราก็มานั่งคิดปัญหาก่อนว่า

กีดกันหรือจะบอกว่าปกป้องลูกไม่ให้พบกับกับบิดา
มันเป็นคำถามใหญ่ในในใจเราอันนี้นะครับ
ทำให้เราลงต้องไปสอบข้อที่จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้นะครับก็ถามจากตัวคุณแม่เขานี่แหละครับ
เราก็ได้ข้อข้อมูลมาชุดหนึ่ง แล้วก็มาสังเคราะห์ดูว่า อืม
มันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนกับสิ่งที่เขาพูดมา
ไม่ได้พูดมาแล้วเราเชื่อนะครับ พูดมาต้องมานั่งสังเคราะห์ก่อน ค่ะ
เอาคุณรัติการคุณมีพยานหลักฐานอะไรที่ support คำพูดคุณได้บ้าง นะครับ อ่า
ตั้งแต่เรื่องการใช้ความรุนแรง การ ตีลูก อันนี้นะครับตีเมียอย่างนี้นะครับ
มันมีอะไรบ้างที่ที่ support
นายอาคมฟังจากคุณแม่ทั้งหมดเลยซึ่งประเด็นที่คุณแม่เล่าให้ทนายฟัง
ก็มีประเด็นจนทำให้ทนายอาคมตอบคำถามได้ว่า
ทำไมผู้หญิงคนหนึ่งถึงหอบลูกสี่คนออกมาจากบ้าน

เราคุยกับคุณแม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณรัติการ

ดิฉันจะถามชุดคำถามเหมือนกับที่ทุกคนอยากจะรู้ทั้งหมดเลย
บางส่วนอาจจะก้าวล่วงความเป็นส่วนตัวในครอบครัวขออภัยไว้ก่อน

แต่เพราะเอิญพอเป็นข่าวปุ๊บคำถามคือว่า
เอาจนถึงตอนนี้สถานะที่คุณแม่กับคุณพ่อของเด็กคุยกันเนี่ย
ความสัมพันธ์ตอนนี้คุยกันได้แค่ไหนแล้วคะ
หลังจากที่ขอแสดงความเสียใจอีกครั้ง

จากเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เจอหน้ากันได้คุยกันได้พูดจาอะไรกันบ้างไหมคะ
แม่พยายามติดต่อตลอดไม่ว่าจะเป็นคืนวันที่ตอนสามทุ่ม
ที่ลูกมีอาการด๊อปแม่ก็โทรเขาก็ไม่รับ
ซึ่งแม่ไม่มีเบอร์คุณพ่อมีแต่โทรไปที่ เฟซบุ๊ก Messenger
แม้กระทั่งตอนเช้าตอนเจ็ดโมงเช้าซึ่งซึ่งน้องปั๊มไม่ขึ้นแล้ว
แม่ก็โทรไปเขาก็ไม่รับ
ไม่ว่าจะเป็นตอนที่แม่โทรตามให้ไปดูน้อง
หน้าน้องเป็นครั้งสุดท้ายที่ห้อง ห้องเย็นเขาก็ไม่รับ
น้องจะมีผ่าตัดแม่โทรไปเขาก็ไม่รับ

อันนั้นคือพยายามรอบล่าสุดคือก่อนที่ก่อนที่น้องจะจากไป

แล้วก็ก่อนที่น้องจะหมดลมเนี่ยได้พยายามติดต่อกัน
ใช่ติดต่อคุณพ่อเพราะว่าคุณหมอบอกว่าน้องปั๊มไม่ขึ้นแล้วก็
เข้าไปนั่งสวดมนต์กับน้องทำทำวัดเช้าทำวัดเย็นกับน้อง
ก็อยากจะให้คุณพ่อเขาเข้ามาร่วมสวดมนต์กับเราด้วย
อืมเอางี้ค่ะเอ่อขอลงรายละเอียดนิดนึงคุณณติการ
คือว่าปกติคุณรัติการกับ อดีตพ่อเด็กพ่อเด็กเนี่ยนะคะไม่โทรคุยกัน

ก็บอกบ้างเรื่องลูกว่านี่นะลูกจะเข้าโรงเรียนนะลูกมีกิจกรรม
ซึ่งเขาก็แล้วเขาก็เปลี่ยนเบอร์ ปี ช่วงหลังเขาเปลี่ยนเบอร์ไปเลย

วิธีการติดต่อกันเนี่ยนะคะใช้วิธีไหนคะระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่ของเด็ก
คือติดต่อไปเขาไม่ติดต่อกลับหลังๆเราก็ไม่ต้องติดเราก็ไม่รู้จะโทรไปทำไม
คุณแม่โทรด้วยอะไรโทรด้วยเบอร์มือถือหรือโทรผ่าน มือถือต่อมา
ต่อมามือถือใช้ไม่ได้ก็เป็นเฟซบุ๊ก

แล้วคุณพ่อเวลาพยายามติดต่อคุณแม่
ไม่มีไม่เคยติดต่อแม่เลยค่ะ
ดิฉันควรจะแปลว่าไม่ติดต่อกันหรือไม่อยากติดต่อกัน

เพราะว่าเรื่องลูกเราถึงเราจะทะเลาะกัน
เกลียดกันหรือไม่เจอหน้ากันอย่างน้อยเรามีหน้าที่ต่อลูกที่เราจะต้องทำ
ไม่ว่าลูกจะมีกิจกรรมอะไรลูกจะไปไหน
แม่ก็จะบอก ก็จะพยายามอยากให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของลูก
ตกลงแล้วที่คุณพ่อเล่าให้ฟังผ่านสื่อว่าคุณแม่กีดกันไม่ให้เจอลูกเนี่ย
เรื่องเป็นยังไงคะทางฝั่งของคุณรัติการ
คือทุกครั้งที่เขาไปเจอลูกที่โรงเรียนเขาก็จะทำร้ายลูก
ซึ่งทางที่โรงเรียนเนี่ยก็จะคุณครูประจำชั้นของน้องต้นกล้าเมื่อตอนสมัยป ปสามปสี่
ก็เคยไปแจ้งความต่อลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยไม่ให้คุณพ่อเข้า
เพราะว่าทุกครั้งที่คุณพ่อเข้าไปคือเด็กจะวิ่งหนีหลบ

ส่วนแล้วก็ล่าครั้งล่าสุดคือแต่คุณครูก็พยายามพูดว่า
ยังไงเขาก็เป็นพ่อก็ต้องลงไปเจอ
เราก็พยายามคุยกับลูกว่า พ่อเขามาเราก็ต้องพยายามไปเจอ

แต่เขามาแล้วเขาทำร้ายตรงครั้งหลังสุด
ครูประจำชั้นไปลงบันทึกประจำวันแล้ว
แล้วก็ไม่อนุญาตให้คุณพ่อเข้าไปในโรงเรียน

เวลาคุณพ่อไปหาลูกที่โรงเรียนคุณแม่ทราบก่อนไหมคะ
ไม่ทราบไม่มีการบอกซึ่งแม่เคยบอกกิ๊กทุกครั้งว่า
ถ้าจะไปหาลูกช่วยแจ้งสักนิด

คือบอกเขาว่าวันนี้คุณพ่อจะไปหานะ
เขาจะได้ไม่ต้องมีอาการกรี๊ดหรือว่าหวาดกลัว

ลงบันทึกประจำวันคือครูประจำชั้น

ลงบันทึกประจำวันในนามโรงเรียนหรือว่า

ครูเขาบอกครูเล่าให้ฟัง

ของครูครั้งหนึ่งของแม่นี่

ที่เขาเลิกมายุ่งวุ่นวายกับแม่เลย
ตอนที่คุณครูไปลงบันทึกประจำวันตอนนั้น

ก็คือคนที่หนึ่งและคนที่สอง

ซึ่งตอนนี้เขาอายุสิบ สิบกับสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งตอน ใช่ค่ะ

คุณพ่อไปหาเนี่ยตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่?

คุณครูประจำชั้นเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อไปทำอะไรคะ

โดน คุณพ่อทุบหัวเข่ากับเหยียบเท้าจนเป็นแผล

คุณครูเขาได้ถ่ายภาพหรือว่าพาเด็กไปโรงพยาบาลเพื่อเป็นหลักฐานไหมคะ?

ใช่ค่ะลูกชายกลับมาเล่าให้ฟัง
แล้วเด็กผู้หญิงล่ะคะน้องผู้หญิงล่ะ

ทำไมทำไมถึงกรี๊ดไม่ยอมมาเจอคะ
เขากลัวพ่อมากค่ะ
คุณพ่อเคยทำอะไรให้เขามีภาพจำว่ากลัวคุณพ่อคะ?
คุณพ่อเขาตีเขาด้วยความด้วย
ซึ่งเวลาคุณแม่จะทำโทษลูกเนี่ยคือต้องมีแบบว่ามีเหตุผลว่าคุณทำอะไร

ถ้าผิดก็ตีหรือว่าทำโทษหรือว่าให้สำนึกผิด
แต่คุณพ่อเขาคือฟาดเลย
ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงโดน
อันนั้นเรื่องหนึ่งในกรณีที่พ่อตีลูกนะคะ
ใช่แล้วน้องผู้หญิงนี่ เห็นน้องเล่าว่า เวลาเมามาชอบตบหัวเขาซึ่งเขาไม่ชอบ
แล้วก็ชอบจับพวกเขาตัดผมสั้น
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่มีการกระทำแบบนี้ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่และลูกอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันไหมคะ
ตอนนั้นคุณแม่ไม่อยู่แล้วก็พยายามให้เขาไปเอาลูกไปช่วงเสาร์อาทิตย์
น้องผู้หญิงเนี่ยที่ที่ถ้าสมมุติเป็นไปตามที่เด็กเล่าจริงเนี่ยนะคะคือทั้งหมดนี้มันเป็นสิ่งที่เขาเจอแล้วมาเล่าให้คุณแม่ฟัง ใช่
เขาเล่าให้คุณยายฟังแล้วคุณยายมาเล่าให้คุณแม่ฟังเพราะเขาไม่อยากจะเล่าอะไรให้ตรงให้แม่ฟังเพราะเขากลัวแม่จะคิดมาก
ทีนี้ค่ะ คุณแม่เวลาพูดถึงพ่อให้เด็กฟังคุณแม่มักจะพูดเล่าเรื่องอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ก็เวลาเขาพูดถึงพ่อไม่ดีเราก็จะบอกว่า คุณพูดถึงป๊าป๊าแบบนี้ไม่ได้นะยังไงป๊าป๊าก็เป็นพ่อคุณป๊าป๊าให้คุณเกิดมาคุณยังไงเขาก็มีบุญคุณกับคุณ

อืมดิฉันกำลังจะถามว่าคือสิ่งที่เด็กรู้สึกเนี่ยมาจากประสบการณ์ตรงของเขาคุณ แม่ยืนยันแบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่ได้มาจากการที่ อีกฝั่งหนึ่งเขาเชื่อว่าอาจจะมีการใส่ข้อมูลให้เด็กรู้สึกต่อพ่ออย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่สิ่งที่เด็กเจอมาเองใช่ ใช่ค่ะ

ป๊าป๊ามีอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้า

ประเด็นที่เราเข้าใจกว้างของครอบครัวนี้
ว่าพ่อแม่มีปัญหากันถูกต้องแล้ว

ทางฝั่งของคุณพ่อเนี่ยสรุปความเป็นภาพคร่าวได้

คุณแม่ค่อนข้างกีดกันไม่ให้เจอลูก
แล้วก็พ่อก็ห่วงว่า

แล้วก็ใส่ข้อมูลไปให้เด็ก
เข้าใจและรู้สึกกับพ่อในด้านลบอันนี้ภาพกว้างๆทีนี้สิ่งที่คุณแม่พยายามจะบอกดิฉันค่ะทนายอาคมก็คือว่า
คนละด้าน ประสบการณ์ที่เด็กมีต่อพ่อเกิดจากพ่อกระทำกับเขาใช่ไหมคะแล้วก็เป็นลักษณะของ

ใช่ไหมคะเดี๋ยวฉันกลับมาทนายอาคม

แล้วที่คุณรัติการพบเอง

เป็นครั้งครั้งบางครั้ง

เขาเป็นคนใจร้อนเป็นคนโมโหร้าย

หรือมีเรื่องแอลกอฮอล์
มีเรื่องยามีเรื่องความเครียดคือ
มันอะไรมันมีสาเหตุชัดเจนไหมคะ

แต่เวลาเราออกไปข้างนอกเขาจะต้องบังคับ

ข้างนอกพ่ออนุญาตให้ทุกอย่าง

แม่จะไม่ชอบโกหกเพื่อนเขาทุกคนจะไม่ชอบแม่เพราะแม่จะไปชอบไปนั่งอยู่มุมหนึ่งแม่จะ
ไม่เข้าไปสังสรรค์แม่จะไม่ยิ้มไม่ ถ้าเกิดไม่มีความสุขก็คือไม่มีความสุข กลับถึงบ้านเขาก็ตบหัวลูกเลย
ทำให้เขาต้องจ่ายเงินค่านู่นค่านี่
ซึ่งมันไม่ใช่
คุณเป็นคนถามลูกว่าเราอยากได้อะไร

ว่ามันคือการ

มันคือการแสดงของเขา เอ่อคุณรัติการและพ่อเด็กใช้เวลาขออภัยนะคะถามเรื่องส่วนตัว

แสดงว่า ก็อยู่กันสักปีสองปีก่อนที่จะมีลูกคนแรกใช่ไหมคะ
อยู่กันปีปีหนึ่งก็มีลูกคนแรกค่ะ อ่า
คือใช้เวลาเหมือนกับเป็นคู่กันก่อน
แล้วหลังจากนั้นประมาณสักปีหนึ่งก็มีลูกคนแรก
ซึ่งตอนที่ตัดสินใจว่าจะหอบเด็กสี่คนออกมาเนี่ย
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ คือเขา
คือตอนนั้นแม่ทำงานเป็นแอร์ฝึกหัด
แล้วแม่ไปบินเดือนหนึ่ง
พอกลับมาทั้งบ้านก็เละ
แล้วลูกก็สภาพเละมาก
ตอนนั้นเขาก็ตัดผมลูกแล้วก็ลูกผู้ชายโกนหัวหมด

ซึ่งเรารับไม่ได้
เราก็เลยขอย้ายกลับมาทำงานภาคสนามบิน
ก่อนที่จะไปหัดใหม่อีกรอบหนึ่ง

ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่าง
เพราะว่าอยู่กับชีวิตโกหก
แล้วเขาก็มีแต่เรื่องยา
ซึ่งแม่ก็พยายามจะแจ้งแจ้งเบาะแสคนที่เขาไปเอา
ทุกครั้งเขาก็ไม่เลิกทุกครั้งที่แม่ขอเลิกเขาก็จะบอกว่า
เขาจะยอมทำตัวใหม่แต่อีกสองสามเดือนเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ซึ่งแม่ยอมไม่ได้แล้วครั้งสุดท้ายก็เลยบอกขอเลิก
พอขอเลิกวันนั้นเขาก็คืนนั้นเขาก็นั่งอัดยา
แล้วตอนเช้าเขาก็บอกว่าให้แม่ยืมไปส่งเขาที่โรงเรียน
ซึ่งปกติเขาไม่ยอมให้แม่ไปส่งเขาที่โรงเรียน
แม่ก็คิดว่าเขาคิดได้ก็ไปส่งเขาที่โรงเรียน
เพราะว่าเรากะว่าจะแยกกันอยู่ซึ่งเขาก็ไปรับผิดชอบชีวิตของเขา

แล้วแม่ก็ไปเช่าก็ไปทำสัญญาตกลงว่าจะเช่าห้องสองห้อง
ซึ่งเขาก็อยู่ไปหนึ่งห้องแม่ก็อยู่ไปหนึ่งห้องกับลูก

ใช่ เพราะว่าอยากให้เขาอะได้มีอยู่ส่วนร่วม ค่ะ

ใช่อยู่พื้นที่เขาไปเลยเพราะเราไม่อยากให้ลูกมาเห็นว่า
เขากินเหล้าเขาทำอะไรที่มันไม่ดี
เดี๋ยวที่ฉันขอหยุดสักครู่
ทนายถ้าสมมุติคำตอบแม้แต่คำถามของดิฉันนะคะ
หรือคำตอบของคุณแม่นะคะ
จะมีผลต่อคดีหรือจะมีผลทำให้คดีมันแย่ลงนะ

ถ้าเรากลับไปฟังสิ่งที่พ่อบอกกับเรา
เป็นคนละเรื่องอย่างที่ฉันบอกว่า
สองคนเล่าเหมือนไม่ใช่ครอบครัวเดียวกัน

คุณพ่อพยายามจะสื่อสารออกมาในข่าวว่า

ซึ่งเป็นเข้ากับอย่างที่ทนายบอกคือคุณ

พ่อทิ้งพ่อไม่รับไม่ดูแล

เข้าใจในในส่วนที่คุณธนาบอกคือมัน

แล้วเด็กสุขภาพจิตเด็กดอบลง

แล้วก็ห่างกันมาสามปีแล้วใช่ค่ะ

ต้องสู้กันเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการดูแลลูกใช่ไหมคะ

ศาลแล้วเนี่ยนะคะตามข่าวคือ
สารชี้แล้วว่าพ่อและแม่

แล้วศาลชี้ตั้งแต่ปีไหนคะ Uh, which year that is the court said the final that
รู้สึก๒๕๕๙
น่าจะเป็นเดือนสิงหาหรือเดือนตุลาสองพัน

แล้วก็สารก็ชี้ตั้งแต่ต้นหลังจากที่แบบ

แล้วก็ในช่วงระยะเวลาสักปีสองปีหลังมานี้

โดยที่เหตุผลของแม่บอกว่าอะไรคะ

หลบเลี่ยงเท่านั้นค่ะหนีเอาหลบลูกเอาไปเลยเลี่ยง
อย่างรู้สึกว่าทางทนายไปติดต่อ
ว่าอยู่ที่ไหนทนายไป ก็เปลี่ยนที่อยู่บ้างทนายเปลี่ยนห้องอย่างที่เขาอยู่ปัจจุบันก็เปลี่ยนห้องหรือพอเขารู้ทนายบอกว่าลูกที่นี่เขาไปกับทนายไปกับทนายปุ๊บ คุณยายออกมารับพอรู้ว่าคุณพ่อไป

ลูกไม่ได้อยู่ห้องนี้ก็คือพยายามเลี่ยงตลอดเวลา

ทนายสืบให้โรงเรียนลูกเรียนเรียนอยู่ที่เทพลีลา
พ่อก็พยายามไปไป

ที่ตามที่ทางทางข้อมูลทาง ลูกคนที่สอง

จะเป็นคนเดียวคนเดียวที่ใกล้ชิด

มาได้แต่ว่ารีบกลับเถอะอย่าให้ครู
หรือครูเห็นหรือใครเห็นเพราะเดี๋ยวถ้า

อย่างเช่นไม่ให้อยู่ด้วยไล่ออกจากบ้าน
คือสิ่งที่แม่บอกกับเด็ก

ทำให้กลายเป็นเด็กเองก็ห่างจากพ่อ

คุณพ่อมีเจตนาที่จะ support

เคยเช่าบ้านให้อยู่เดือนละหมื่น

ก็เป็นไปตามเงื่อนไขดี เพราะคุณพ่อก็ยังให้เงินบ้าง ให้เช่า บ้านให้อยู่ ครับครับอืม
พอหลังจากนั้นคุณแม่ให้เหตุผลว่าขอย้ายห้องเถอะนะ
ไปอยู่ใกล้ๆคุณยายอาจจะเป็นที่นี่ ที่ปัจจุบัน ครับ
คุณพ่อก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไรแต่ขอพบลูกนะ
กลายเป็นว่าปฏิเสธเหมือนวิ่งหนีไหม
คือถ้าอยากจะพบลูกคุณพ่อบอกเขาบอกว่าให้ไปแปดพัน
ให้ได้รับได้แต่ไม่ให้เจอลูกนะ

จริงคุณแม่และทนายได้ชมอยู่แล้วนะคะ
ธิบายทางทางฝั่งของคุณแม่เองไหมคะ?

แล้วปีห้าหกก่อนที่จะ เลิกแม่มีเรื่องไปติดต่อ
ขอรับความช่วยเหลือจากศูนย์
เพื่อจะขอเลิกกับพ่อเขา

ศูนย์บริการร่วมของกระทรวง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะครับ
วงเล็บคือศูนย์คุ้มครองสวัสดิภาพชุมชนเขตหก
อันนี้อันนี้พยายามจะบอกว่าอะไรคะ

ตัวคุณแม่นะครับ
เขาได้รับความรุนแรงในครอบครัว
จนต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐ

นั่นแปลว่าหลังจากที่เลิกกันใหม่

มันมีพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงในครอบครัว
ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกสี่คน

ทีนี้อย่างที่คุณแม่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
จริงสาเหตุมันก็ดูมันจะนัวกันอยู่นะว่า

มีการใช้ความรุนแรงกับทั้งลูกและภรรยาเนี่ยนะคะ

เอางี้เรียนถามทนายให้ก่อน

เท่าที่จะไม่เป็นเรื่องเป็นราวกันมากกว่าเดิม
สามารถสรุปให้ฟังได้ไหมว่าสาเหตุใด

ผมตอบไม่ได้คือยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อเขาเลย
เราก็ยังไม่ได้สังเกตพฤติกรรม
ว่าคุณพ่อจะมีพฤติกรรมอย่างไร
ตัวแม่เราเราสอบได้แล้วนะครับ
แม้กระทั่ง การลงบันทึกประจำวัน
เอกสารเพื่อที่จะบอกว่าอะไรคะ
ต่อเนื่องกันนี่ห้าหกนี่ห้าเจ็ด อะปีห้า

และอันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปลงบันทึกประจำวัน

มีการข่มขู่ต่างนานา

อันนี้แล้วจากการลงบันทึกประจำวันครั้งนี้แหละ
เป็นสาเหตุถ้าทำให้คุณพ่อเขา
ไม่เข้ามายุ่งกับคุณแม่ระยะสองสามปี

คำถามคือดิฉันไม่มีความรู้ทางกฎหมายขอความรู้หน่อยนะคะ
คือถ้าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ที่มีความขัดแย้งกันแล้วไปขอความช่วยเหลือ

คำถามคือว่ามันสามารถบอกข้อเท็จจริงได้แค่ไหน
เพราะมันคือฝ่ายเดียวอย่างเช่นลงบันทึกประจำวัน

ทำไมตำรวจไม่ดำเนินการต่อล่ะใช่ไหมคะ
หรือแม้กระทั่งอันนี้เนี่ยคือมันดำเนินการต่ออะไรให้
ให้เห็นได้ไหมว่ามันถูกพิสูจน์จากหน่วยงานเหล่านี้คะ
คือผมคิดว่าเป็นความเข้าใจของของแม่

ในขณะนั้นนะครับเขาไม่รู้กฎหมายหรอก
ว่าจะต้องดำเนินคดีต้องทำอะไรยังไง
แต่เขารู้ว่าฉันถูกรังแก่
ฉันไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐดีกว่า

ไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อทำอะไรต่อใช่ไหมคะคุณรัติการ
ไม่ค่ะ ไปแจ้ง พอเขาไกล่เกลี่ยกัน
แม่ก็สามารถจะ เลิกกับเขาได้ไปเช่าบ้านไปเช่าห้องอยู่ได้
ซึ่งห้องที่แม่ไปเช่านี่ก็มีสัญญาเช่าปี

เป็นเงินของคุณตาคุณยายช่วยมา

ทีนี้คำถามคือว่าอย่างที่มีการอ้างอิงถึงว่า

ทางคุณพ่อไปฟ้องในศาล

แต่ทางศาลบอกว่ามีการไปปิดหมายไว้ ซึ่งก็ถือว่าเรารับรู้แล้ว
เขาก็เลยเปิดว่าพิจารณาข้างหลังใช่ไหมคะ

ก็จำเลยฟ้องจำเลยทั้งห้าก็คือรวมเด็กด้วยนะครับ
แล้วก็จำเลยขาดนัดยิ่งคำให้การ
แล้วก็ไม่มาสารในวันพินาศาลก็พินาฝ่ายเดียว

คือหนึ่งศาลเนี่ยก็มีคำสั่งให้คุณพ่อ
เนี่ยมีอำนาจปกครองรับรองบุตร
อันนี้เป็นประโยชน์ต่อทั้งครอบครัว อันนี้ครับ ค่ะ

แต่เขาไม่เคยทำตลอดเวลาแม่ขอร้องให้เขารับรองบุตร
หรือว่าจดทะเบียนกับแม่ก็ได้ เพื่อจะได้ลูกจะได้สิทธิ์
แล้วก็ไปรับรองสัญชาติซึ่งพ่อเขาไม่ยอมทำ

เพราะอย่างน้อยลูกได้พ่อเขารับรองบุตรแล้ว
แล้วแม่ก็ต้องไปตามทะเบียนรับรองบุตรเอง
เพราะพ่อเขาก็ไม่ยอมให้เพื่อไปขอสัญชาติให้ลูกที่สวิสเซอร์แลนด์

เดี๋ยวนะคะสรุปว่าที่มีการตัดสินมา
คุณแม่โอเค แฮปปี้มากค่ะ

แต่ว่าทางศาลท่านบอกว่าท่านได้ไปแปะแล้ว

หมายถึงว่าไม่ได้รับรู้ไม่ได้รับเอกสารตัวนี้
คือทางฝั่งเราอะใช่ไหมคะ ใช่เพราะว่ามันเป็นชื่อตามทะเบียนบ้านแต่หนู

ทีนี้เนื้อหาในนี้โอเคทุกอย่าง

แล้วแม่ก็อยากให้ลูกได้สัญชาติพ่อด้วย

เพราะทางฝั่งพ่อก็อยากจะเข้ามาดูแล
ทางฝั่งแม่ก็อยากให้พ่อมาร่วมดูแล

เขาไม่ยอมค่ะเขาจะเขาจะเอาสิทธิ์ของเขาอยู่คนเดียว
เพื่อเขาจะเอาลูกกลับไปที่สวิสเตอร์แลนด์
คือหมายความว่าไม่ได้ต้องการให้สิทธิ์แค่นั้น
คือถ้าให้ต้องให้มาอยู่กับพ่ออย่างนี้ป่ะคะ?

แล้วพ่อเขาอาจจะพาลูกเขากลับสวิสอย่างนี้เหรอคะ?
ใช่ซึ่งมันจะมีเรื่องพูดได้ไหมคะ

ซึ่งจะมีเรื่องถ้าเด็กกลับไปสวิตช์
ก็จะได้เงินสงเคราะห์บุตร

พ่อเขาสถานทูตแจ้งว่าพ่อเขาไม่ได้อยู่
ไม่ได้กลับ สวิตเป็นเวลาสิบปี
ฉะนั้นลูกก็จะไม่ได้เงินสังเคราะห์บุตร
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าทางสถานทูตจะดูว่าสามารถช่วยเหลืออะไรเราได้บ้าง
ช่วยเหลือเด็กได้บ้างไม่ใช่ช่วยเหลือแม่
ซึ่งถ้าเกิดจะเด็กจะได้เงินสงเคราะห์บุตร
ก็จะเป็นกรณีเดียวที่เด็กจะต้องกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์
แล้วไปเข้าทะเบียนบ้านที่สวิตเซอร์แลนด์ เป็นคนสวิตเซอร์แลนด์
เด็กถึงจะได้เงินสงเคราะห์บุตรจนถึงอายุ สิบแปด ค่ะ
ดิฉันหาจุดเชื่อมของสองท่านในการให้สัมภาษณ์ไม่เจอเลย
ครับมันเป็นคนละเรื่องจริง

เอาคำพิพากษามาให้ดู เราอธิบายก่อน ค่ะ
ว่าคำพิพากษาเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อทั้งตัวเขา และตัวเด็ก
สำคัญคือตัวเด็กเลยครับมีมีประโยชน์มาก
เพราะว่าศาลรับรองแล้วว่าคุณพ่อเนี่ย เป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง

เราก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้ไปยื่นคำร้องต่อสถานทูต
เพื่อขอให้เด็กมีสัญชาติสวิสเตอร์แลนด์อีกหนึ่งสัญชาติ

ซึ่งตอนแรกอะแม่ก็ไม่เข้าใจแม่ก็บอกเอ้ยเขาถอดเขาถอนสิทธิ์
แล้วก็ขอถอดถอนสิทธิ์ได้ไหมซึ่ง
ซึ่งคุณทนายก็อธิบายว่ามันเป็นผลดีกับเด็ก
เราก็ไม่ควรจะไปทอดถอนสิทธิ์เขา
ซึ่งเพราะหลังจากที่คุณคุณทนายอาคมเล่าอธิบายให้ฟัง
ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่แม่ต้องการ
แต่แม่ไม่เข้าใจตัวบทกฎหมายเท่านั้น
คุณแม่เรียนขอมาอีกเรื่องนะเดี๋ยวกลัวจะลืม

คุณแม่รับหรือไม่รับความช่วยเหลือจากคุณพ่อเรื่องเงินที่เลี้ยงดูบุตร

แล้วตอนที่แยกกันอยู่แล้วเขาแม่พยายามให้ให้เขา

เสาร์อาทิตย์ให้ลูกไปแม่ไปรับลูก
ทุกครั้งต้องมีเงินสองพันแม่ถึงจะได้ลูกสี่คนกลับมา
ถ้าแม่มีแค่ห้าร้อยเขาจะไม่ให้ลูก
บางครั้งเงินในอาทิตย์เก็บไว้สามร้อยก็ต้องเอาให้แปด
เพื่อจะเอาลูกสองคนมาสองคนโต
เพราะตอนนั้นเขาต้องมาเรียนแล้วสองคนเล็กยังไม่ได้เข้าเรียน
กลับมาไม่มีตังค์กินข้าวต้องมาขอข้าวที่บ้านน้องสาว

อันนี้ก็คนละภาพเช่นเดียวกันนะคะทนายอาคม
ทั้งสองท่านคงทราบดีว่ามันคือคนละเรื่อง

คุณแม่ต้องการเงินช่วยเหลือลูกแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จากคุณพ่อ ไม่ใช่ปฏิเสธ
ไม่เพราะว่าครั้งแรกที่แม่ออกมาทำงาน

แล้วตอนแรกก็การที่จะเป็นพนักงานโรงแรมประจำได้คุณก็ต้องมี

อย่างตอนนี้แม่ผ่านโปรแม่มีเงินเดือนประจำ อ่า

วันไหนหยุดก็ไม่ได้เงินนะคะ
คุณแม่ไม่ใช่ว่าได้มาตลอดเรื่อย
โดยที่ไม่พอสักที
ไม่เคยได้เลยค่ะตั้งแต่ตั้งแต่อยู่กับเขามา
อาจจะได้แบบช่วงแรก ๆ ที่แบบว่าแม่บอกว่า
ถ้าคุณไม่ช่วยแม่ก็จะเลิกกับคุณแล้วนะ
อันนั้นเขาจะให้มาสักเดือนสองเดือนสามเดือน
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เขาก็บอก

ถ้าคุยเรื่องเงินต่อเดี๋ยวจะถามเรื่องเงินบริจาคด้วย
มันก็เป็นประเด็นที่คนถามเหมือนกันนะคะ
แล้วก็จะถามด้วยว่าตกลงคุณแม่ต้องการอะไรนะตอนนี้
แล้วคำถามเดี๋ยวที่ฉันมาถามทนายอาคม

คือก็ดูทั้งสองฝั่งถ้าที่ฉันฟังก็คือ
ก็อยากจะคุยกันก็อยากจะช่วยเลี้ยงลูก

ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ

คุณแม่ค่ะเรื่องเงินก้อนใหญ่

คือเงินบริจาคมีทั้งหมดเท่าไหร่คุณแม่

เพราะวันนั้นแม่บอกมี เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน
แล้วมียอดเข้ามาอีก ห้าพันสองร้อย บาท

ซึ่งมันก็เกือบล้านแล้ว

เป็นบัญชีที่แม่กักไว้แล้วเพื่อเพื่อรอคุณ ทนายจัดการกับศาลว่า
จะมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์สินสมบัติของน้อง
แล้วแม่ถึงจะแน่ใจว่า พ่อเขาจะไม่สามารถแตะเงินส่วนนี้ได้

พ่อเขาถ้าที่ฉันฟังคือก็มีหน้าที่การงาน
มีเงินเดือนที่อยากจะเอาลูกไปเลี้ยงจะรับผิดชอบลูกเขา

แต่ก่อนลูกสองคนทำงานมีเงินเก็บสามแสน
เขาพาลูกไปกดเหลือสามหมื่นบาท

ก็เป็นเงินมาจำจากยอดเงินที่เหลือจากบัญชีของลูก

ถ้าไม่รวมเงินบริจาคนะคะขออนุญาตละลาบละล้วงนะคะ

พอค่ะเพราะว่าเคยมีสังคมของเขาไปตรวจที่บ้าน
แล้วเขาบอกว่าแม่ต้องหาให้ได้วันละ หนึ่งพัน บาท

ซึ่งคุณแม่หาได้เหรอ
ก็หลังจากทำงานแล้วตอนเช้ากลับมานอน

และหลังจากนั้นเที่ยงตื่นมา
จนถึงสี่โมงเย็นแม่ก็จะหางานพิเศษทำ
ว่าจะเป็นแปลภาษาเป็นไกด์พาคนไปเที่ยว
หรือว่ารับทำบัญชี
ตกลงว่าคุณแม่ไม่มีประวัติคดีใด
ไม่มีถูกลงบันทึกประจำวันเรื่องคดีใด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรม
หรือพฤติกรรมที่มาจากอย่างอื่นไม่มี

ไม่มีประวัติคุณแม่ไม่มีประวัติใด

คือเรื่องประวัติเนี่ยเราเราสอบไปที่

นักงานตำรวจกองทะเบียนประวัติอาชญากร

แต่เท่าที่ข้อเท็จจริงที่เราสอบมา
ถามว่าคุณแม่เคยถูกดำเนินคดีไหม

อันนั้นไม่ใช่การดำเนินคดีเป็นการเหมือนบำบัดมัน

อ่าก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอย่างนี้ใช่ไหม

อันนี้นะครับอาจจะเป็นลักษณะคือ
ถ้าครอบครองในปริมาณไม่มาก
เราก็จะมองว่าเขาเป็นผู้ป่วยก็จะส่งไปบำบัด

คือเรียนสงสัยโดยเอาเด็กเป็นศูนย์กลางว่า
คุณพ่อคุณแม่เด็กมีปัญหาเรื่องการใช้ยาหรือเปล่า

อ่าคือถ้าถ้าคิดว่าไม่ตอบดีกว่าไม่ตอบได้
แต่คือประเด็นนี้ทนายอาคมก็ตั้งเป็นประเด็นที่ต้องสอบ

โดยที่แม่และพ่อก็จะอยู่ในการสอบถูกไหม

ผมสอบไปจริงถามว่าเราสอบไปลึกกว่านั้น

ไม่เป็นไรเอาเท่าที่เป็นประโยชน์ต่อเรื่องราวก็แล้วกันนะคะ
ทีนี้ตกลงว่าการที่พ่อเขาไปหาลูก

กระทั่งตอนที่เกิดเหตุแล้วไปที่โรงพยาบาล
ตกลงใช้คำว่าแม่ไม่ให้พ่อเจอลูกได้ไหม

แต่คืออาจจะแบบว่าลูกเจ็บอยู่
แล้วคุณจะย้ายลูกไปที่อื่น
ซึ่งตามมันมีข้อตกลงอะค่ะ อืม

ไปตามความเห็นของแพทย์ทำดุลดุลพิษของแพทย์อะค่ะ
เอาอย่างนี้เรียนเหลือเวลาน้อยเรียนลองถาม ในอนาคตข้างหน้า

พร้อมค่ะแต่คือเขาต้องมีการเตรียม ทำให้เด็กไม่กลัว
ซึ่งแม่ก็พร้อมที่จะช่วยเขาอะค่ะ
ใครจะเป็นคนกลางได้คะทนายอาคมที่จะนัดให้สองท่านมานั่งคุยกันใหม่
ผมมีนัดพรุ่งนี้กับทางคุณพ่อ
โดยคุณพ่อมากับใครบ้าง
มกรามใช่ไหมที่นัดกัน พฤหัส
หัสวันพฤหัส มีทนายมาไหมคะทางฝั่งคุณพ่อ

มาค่ะเขาจะมาค่ะ โดยโดยคราวนี้น่า
โดยคราวนี้จะคุยกันให้ชัดเจนไปเลยว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์มาจนถึงวันนี้แล้วยังไงต่อใช่ไหมคะ
เราคุยกันเรื่องเงินประกันของน้องที่เสียไป
แล้วจะคุยต่อไหมว่าลูกอีกสองคนครอบครัว
ก็อยากจะคุยกับเขาเพราะว่าเราไม่อยากจะให้มันยืดเยื้อหรือว่าทำอะไรให้มันใหญ่โต
เพราะว่ายังไงตอนเราอยู่ด้วยกันเราก็คุยด้วยกันทำไมตอนนี้ถึงคุยกันไม่ได้
คิดว่าควรจะโทรคุยกันส่วนตัวหรือนัดเจอกันสองคนไหมคะ
ก็พยายามคุยกับเขาแล้วแต่เขาไม่คุยกับ
คือเรื่องนี้มันคุย โดยหลัก ก็คือว่าถ้าตัวความสองคนคุยกันเองเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องแน่เดี๋ยวถ้าทะเลาะกัน
เพราะฉะนั้นทนายอาคมจะเป็นหนึ่งคนที่ไปในวันพฤหัสที่นัดเจอกัน ถูกต้อง
และที่แน่คือคุณพ่อกับคุณแม่เจอกันแน่โดยที่น้องสองคน ไม่ได้ไม่ได้มีส่วนร่วมในการนัดพบใช่ไหมคะ
เพราะน้องก็ยังต้องรักษาตัวแล้วก็เป็นพื้นที่ของเด็กเขาใช่ไหมคะ
วันนั้นจะคืบหน้าอย่างไรไม่รู้ขอให้ จบลงด้วยดีอย่างน้อยก็ดีกับน้องๆนะคะ
เอาเท่านี้คือเรียนมีข้อสงสัยหลายอย่างแต่บางเรื่องก็กรองให้นะคะ
เพราะอาจจะไม่ได้มีผลต่อคดีในทางที่ดีนักนะคะ
แต่ว่าจะสู้กันในศาลไหมหรืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันพระราชสบดีนี้เดี๋ยวว่ากันนะคะ

วันนี้คุณเขมสอนนั่งร่วมกันกับคุณภาคภูมิในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ